โพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่าฮันแน่รู้ทันน้ำปลาปลาแล้ว
ที่บอกว่ารู้ทันน้ำปลาปลาเพราะว่าเวลาที่จะซักผ้าเนี่ยนะคะ
พอเปิดน้ำปลาปลาออกมาน้ำจะเป็นสีดำก่อน
ดำแบบนี้เขาบอกรู้ทันเพราะเขาจะต้องเปิดน้ำทิ้งไปก่อน
พักหนึ่งแล้วค่อยซักผ้า

นี่ซักผ้าผ้าเสียมเขาเลยนะคะเนี่ย
และเป็นชุดนักเรียนเสื้อขาวของลูกทั้งนั้นเลย
เขาบอกแบบนี้นะคะถ้าไม่รู้ทันเนี่ย
เสียไปละสองพันบาทเสื้อลูกทั้งนั้นนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าว่าที่ร้อยตรีอภิชัยรุ่งพึ่ง
โพสต์ข้อความร้องทุกข์บอกว่าน้ำปลาปลามันขุ่นมันดำมากเลย
ซักผ้าไม่ได้เลยระบุว่ารู้ทันละห้าห้า
มันมาอีกแล้วดีนะเปิดน้ำดูก่อนไม่งั้นไม่งั้นโดนอีก
ไม่ต่ำกว่า สองพัน ทนกันไปมีตังค์เมื่อไหร่
ย้ายไปอยู่ที่อื่นจบแน่นอน
โพสต์นอกจากภาพนิ่งแล้วมีคลิปด้วยนะ
เป็นลักษณะของการเปิดน้ำใส่เครื่องซักผ้า
กำลังจะซักผ้าก็คือเสื้อผ้าชุดนักเรียนของลูก
แต่ว่ามาเจอน้ำสีดำก่อนนี้นะคะ
ชาวบ้านตำบลชัยนาฏอำเภอเมืองชัยนาธ
เขาบอกว่ามีหลายคนนะบอกว่าน้ำตอนนี้มันใช้ไม่ได้เลยนะคะ
และคนที่เข้ามาดูเขาก็แสดงความคิดเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
เจ้าของโพสต์เล่ากับทีมให้กับทีมข่าวเราฟังนะคะ
เคยร้องเรียนเรื่องนี้ไปแล้วเรื่องน้ำปลาปลาดำ

ได้รับการชี้แจงจากรองผู้ว่านะคะ
ในฐานะพอศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชายนาฏ
บอกว่าแก้ไขปรับปรุงเรื่องนี้แล้ว
หลังจากแจ้งไปรับปากว่าแก้ไขแล้ว
ผ่านไปสองสัปดาห์น้ำกลับมาดำเหมือนเดิมค่ะ

ราชการที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ไปทำงาน
ไม่รู้ว่าทางเทศบาลมีการปรับปรุงอย่างไร
ขั้นตอนการปรับปรุงเป็นแบบไหนประชาชนไม่รู้

ชาวบ้านต้องทนใช้น้ำแบบนี้ในชีวิตประจำวัน
สีน้ำปลาปลาหรือสีน้ำโอเลี้ยงก็ไม่รู้

ถ้าแปลงฟันไม่ไหวนะ

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขนะคะ
ให้คุณภาพชีวิตเป็นอยู่ของชาวบ้านดีขึ้น
ก่อนที่จะย้ายออกไปกันทั้งหมู่บ้านเขาบอกแบบนี้